หลังจากพาลูกพักไปรายงานตัวสอสอแล้ว
ก็จะเดินสายขอบคุณชาวสมุทรสงคราม

สมุทรสงครามจะไปถึงช่วงบ่าย

จะอยู่ที่ลานหน้าสารกลางจังหวัดสมุทรสงครามครับ

จะไปขึ้นแห่นะขึ้นรถแห่ขอบคุณพี่น้อง
ชาวสมุทรสาครตลอดเส้นถนนวงเวียนน้ำพุ

ผ่านถนนหน้าเทศบาลนครสมุทรสาคร

ผ่านหน้าโรงเรียนสมุทรสาครบุรณะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับเพื่อเดินทางไป
ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร

คุณพิธาก็ลงรายละเอียดเดินสาย
เขาก็เชิญชวนให้มาพบกันด้วย

เพื่อจะตรวจสอบคุณพิธาว่ามีลักษณะ

มีรายงานข่าวว่าคณะกรรมการไต่สวน
ในฐานะผู้ถูกร้องมาชี้แจง

แล้วก็อาจจะมีการขอเรียกพยานเอกสารเพิ่มเติมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รวมทั้งเอกสารจากปปชด้วย
เขาจะเร่งสรุปผลการสอบสวนภายในยี่สิบวันครับ